วันนี้ขอถามคุณผู้ชมก่อนนะครับทั้งที่รับชมอยู่หน้าจอ
เอาของไปวางบนฟุตบาทเต็มพื้นที่ไปหมดจนคนเดินไม่ได้
ร้องเรียนไปแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมควรจะแก้ปัญหานี้อย่างไร
กับร้านค้าแบบนี้เพราะว่าชาวบ้านเชียงคำเขาสุดทน
ร้านค้าเนี่ยเอาของไปวางเต็มไปหมดเลยร้องเรียนไปสี่ครั้งก็ยังคงเหมือนเดิมครับ
นี่ดูนะฮะเป็นบรรยากาศที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเชียงคำ
อำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว นะครับจ่าเอกสงกรานต์พันธุ์พืชหัวหน้าฝ่ายอำนวยการสำนักปลัดเทศบาล
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบหลังมีชาวบ้านร้องเรียน นะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นคนใช้ทางเท้าแหละเพราะว่ารับไม่ได้ไม่ได้รับความสะดวกสบายในการเดินทางเท้า
เพราะว่าพ่อค้าแม่ค้าที่ร้านเขาอยู่ตรงริมฟุตบาทเนี่ยเขาเอาของวางเต็มฟุตบาทไปเลยเต็มไปหมดเลย
คือจากร้านแล้วไม่พอก็วางบนฟุตบาทไปอีกชาวบ้านก็เดินไม่ได้
ด้านเจ้าของร้านอ้างว่าก็ร้านค้าเขาทำมาหากินโดยสุจริตอะทำไมไม่อรุมอร่วยให้กันบ้างล่ะ
แต่ว่าการวางของเกะกะทางเท้านี่มันผิดกฎหมายหรือเปล่า?
เขาบอกว่าทำไมไม่เห็นใจกันบ้างล่ะแบบนี้เนี่ยป้ายเป้ยก็ออกมาวางนะครับ
จ่าเอกสงกรานก็บอกว่านะฮะตัวเองแล้วพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย
ทำข้อตกลงกันแล้วเป็นประกาศของทางเทศบาล
เรื่องจุดผ่อนผันจำหน่ายสินค้าบริเวณทางเท้าทางสาธารณะ
ก็คือให้ใช้ได้ตั้งแต่เที่ยงคืนจนถึงเก้าโมงครึ่ง
หลังจากนั้นให้เก็บนะให้เว้นระยะทางบนทางเท้า
เพื่อใช้เป็นทางเดินระยะห้าสิบเซนติเมตร
ทางนี้ก็อรุมอร่วยจนถึงที่สุดแล้วล่ะนะฮะ
แล้วก็ดำเนินการมาแล้วสี่ครั้งมาครั้งนี้ก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะฮะ
เรื่องของการค้าขายตัวเองก็เห็นอกเห็นใจแหละ
แต่ต้องคำนึงถึงคนเดินเท้าด้วยฝนก็ตก
ไม่มีทางเดินมันก็เปียกทำให้คนใช้ทางเท้าต้องเดินบนถนนก็อันตราย
ระวังเรื่องของอุบัติเหตุอีกนะแล้วก็ขอร้องว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับ
หลังจากที่คุยกันทำความเข้าใจกันบรรดาพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดนี้ก็
พากันย้ายสินค้าเข้าไปในร้านเว้นระยะทางเดินให้ห้าสิบเซนติเมตร
หลังจากมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกถ้าเกิดขึ้นอีกนะฮะ
ก็จะมีการดำเนินการตามกฎหมายกับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเข้มงวดกันต่อไปนะครับ